แรกมาเริ่มดูกับเรื่องของแท็กซี่กันก่อนคุณผู้ชมแหมแท็กซี่ก็ทำให้ชื่อเสียงของประเทศไทยก็อาจจะเป็นภาพลบไปบ้างกับข่าวนี้คือไปรับนักท่องเที่ยวไปเที่ยวพัทยา
ไม่ถึงที่หมายไปปล่อยเขาลงข้างทาง เอาทรัพย์สินเอาของเข้าไปด้วย อ้าวทำไม
อ้าวนี่ปล้นเหรอคะ เออทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็ภาพจับได้แบบนี้
ก็ตามไปจับกลุ่มใต้คาอู่เลยคุณผู้ชมจากสุวรรณภูมิแต่ย้ำนะแท็กซี่ดีมีเยอะ
แต่ว่าแท็กซี่คันเดียวอาจทำให้ภาพลักษณ์ของแท็กซี่ทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะเสียไปก็ได้แบบนี้นะฮะ
ภาพที่เห็นก็เป็นนาทีที่ผู้โดยสารพร้อมกับสามีชาวสวีเดนเนี่ย
ลากกระเป๋าไปขึ้นแท็กซี่คันที่ก่อเหตุนะฮะ
เป็นผู้เสียหายก็คือนางประมูลแสงงามอายุห้าสิบสามปี
สามีเธอเป็นชาวสวีเดนเธอเป็นคนไทย
นางประมูลเล่าบอกว่าทำงานอยู่ที่บริษัทโฆษณาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทโฆษณาการท่องเที่ยวในประเทศไทยนะฮะใน ของสวีเดน
ก็เดินทางมาท่องเที่ยวที่ประเทศไทย
แล้วก็ตั้งใจว่าจะเก็บข้อมูลการท่องเที่ยวที่พัทยา
ไปทำงานที่สวีเดน
ก็ว่าจ้างแท็กซี่จากบริเวณประตูสามชั้นสี่ของอาคารผู้โดยสารของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ

คือแท็กซี่ที่สุรภูมิเขาสามารถจ้างไปถึงพัทยาได้
แล้วก็ไปแบบเหมาจ่ายกันไปตกลงกันไปตกลงกันมาก็ไม่ได้กดมิเตอร์นะ
จ่ายเหมาไป หนึ่งพันสามร้อย บาท
แต่คนขับแท็กซี่ขับพาออกไปทางลาดกระบังคุณผู้ชม
ไม่ได้พาไปทางเส้นตรงที่จะไปพัทยานะฮะ
พอถึงที่บริเวณหน้าวัดแห่งหนึ่งซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าอันนั้นคือวัดตรงไหน
คนขับบอกว่าต้องไปคืนรถเดี๋ยวจะให้เพื่อนเป็นคนขับแท็กซี่ด้วยกันมารับ
แล้วพาไปส่งต่อที่พัทยา
ผู้เสียหายเห็นว่าเป็นไปไม่ได้คือไม่เป็นไปตามที่ตกลงกัน
อีกทั้งก็เกรงกับเรื่องของความไม่ปลอดภัย
จึงให้คนขับแท็กซี่เนี่ยจอดรถข้างทางเพื่อจะหาแท็กซี่นั่งไปเองต่อหนึ่งนะฮะ
ในขณะที่ผู้โดยสารพร้อมสามีกำลังจะช่วยกันขนสัมภาระลงจากรถ

ยังไม่ทันจะหมดคุณผู้ชมคนขับแท็กซี่คันนี้ขับรถออกไปอย่างรวดเร็ว
โดยผู้เสียหายยังไม่ทันจะหยิบกระเป๋าสะพายออกมา
แล้วในกระเป๋ามีเงินสดเอกสารสำคัญหนังสือเดินทางต่างรวมทั้งโทรศัพท์มือถือด้วย
สุดท้ายก็พาสามีไปแจ้งความที่สอนอของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิที่สมุทรปราการ
ก็เร่งรัดตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดติดตามตัวคนขับได้คือนายธิวากรเดชน้อย
เอาไปสอบสวนพร้อมกับยึดทรัพย์สินของผู้เสียหายทั้งหมดคืนมา

ซึ่งจากการตรวจสอบว่าทรัพย์สินทั้งหมดนั้นมีเอกสารมีเงินสดมีโทรศัพท์มือถือยังอยู่ครบ
ส่วนนายธิวากรคนขับก็ถูกแจ้งข้อหารักทรัพย์แล้วก็ส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
อันนี้เป็นภาพของผู้เสียหายก็มาขอบคุณทางด้านของเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ